ตามเรื่องการเมืองกันหน่อยนะฮะวันนี้อยู่ด้วยกันดึกหน่อยนะ

เรื่องของการฟอร์มคอรมอใหม่เนี่ยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้แน่นอนว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกต่ออีกสมัย
รอการโปรดกล้าวนะครับแล้วเดี๋ยวก็จัดคอรมอ
อันนี้ทางนิตินัยแต่ทางปฏิบัติเนี่ยพัก
ก็ต้องคุยกันก่อน เคยคุยกันไว้ก่อนโหวตนายกแล้วแต่มีข่าวว่าพลังประชารัฐจะขอล้มดิว ขอเกลี่ยกระทรวงใหม่ ค่ะ เออบอกโอ้โหหลายคนร้องอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะแล้วตอนนั้นกระทรวงหลักๆให้ไว้หลายพรรค
ภูมิใจไทยเนี่ยมีข่าวว่าคมนาคมก็จะอยู่กับภูมิใจไทย
สาธารณสุข สาธารณสุขนะอันนี้คือว่าการนะ
ล่าสุดเนี่ยพอมันมีปัญหามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
กระทรวงมีไว้ให้คนเข้าไปทำงานไม่ใช่มีไว้ให้มาเที่ยวแลกไปมา

ไม่รู้ไม่รู้ว่าคุณอนุทิน สื่อถึงใคร หรือจะให้ตีความหมายยังไง
แยะ คือหลายคนก็มองว่าอ่าโดนขอแลกแน่เลย
เพราะจากที่กระแสแรกที่บอกพลังประชารัฐอยากจะเกลี่ยใหม่อืม
คงจะมีการเจรจาติดต่อขอแลกอะไรกันหรือเปล่า มีข่าวว่าพลังประชารัฐเขาอยากได้กระทรวงหลัก
ด้านเศรษฐกิจเนี่ยคืนมาคมนาคมหรือว่าพาณิชย์กับว่าการเกษตรที่กับประชาธิบัติก็อยากได้คืนมา
จะเอากระทรวงอื่นไปแลก ขณะที่นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ค่ะ
หารือเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล นะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยตั้งทีมประสานงาน
เพื่อหารือกับพักร่วมเพื่อเร่งจัดตั้งรัฐบาลนะครับโดยย้ำแบบนี้ฮะก็ไม่รู้ว่าสื่อความหมายถึงใคร
อืม คุณอุตมะบอกว่าเมื่อลงเรือลำเดียวกันแล้ว
ต้องหารือร่วมกันเพื่อช่วยกันเดินหน้าประเทศ
ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งขณะนี้ยังไม่สรุปว่า
ใครจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงใดบ้างแต่ยืนยันจะพูดคุย
เพื่อให้ตำแหน่งลงตัวที่สุด และเสร็จสิ้นโดยเร็ว นี่
ในความหมายนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าในทางการเมืองแล้ว
คุยกันอย่างหนึ่งแล้วพอโหวตนายกเสร็จแล้วจะมาขอ
สลับสับเปลี่ยนกันใหม่เนี่ย พักอื่น
โดยเฉพาะภูมิใจไทยกับประชาธิบัติจะยอมหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าสองพักนี้คือตัวแปรที่ทำให้เขาจัดตั้งรัฐบาลได้เลยนะ อะ ก็รอดู
ครับ ทีนี้มีความคิดเห็นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ
ประเทศไทยไม่ค่อยได้แก้ปัญหาให้กับประชาชนเลยนะ
แทนที่จะมาคุยกันเรื่องดีลเรื่องแรกกระทรวงหรืออะไรใดเนี่ย
ลองคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนให้มากขึ้นอีกนิดดีไหม
การที่จะต่อรองผลประโยชน์ต่างๆเนี่ย
ถ้าการต่อรองเพื่อพรรคเพื่อกลุ่มก๊วนของตัวเองเนี่ย

ก็น่าจะตั้งแต่เดือนที่แล้วที่เราฟังข่าวมาจนก็น่าจะร่วม สองสาม เดือนแล้ว
อยากให้มาฟังประชาชนบ้าง ว่าเขาเดือดร้อนแค่ไหน
แล้วก็มาหาผู้ที่เหมาะสม
คุณหญิงหน่อยยังบอกถึงความเคลื่อนไหวของเพื่อไทยด้วยนะคะ
เพราะว่าจะมีการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่ค่ะ
เพื่อเอามาเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
เพราะว่าผู้นำฝ่ายค้านเองเนี่ยต้องเป็นหัวหน้าพักด้วย

ต้องไม่ใช่สอสอไม่ใช่พักที่มีรัฐมน

ค่ะ เพราะว่าผู้นำฝ่ายค้านต้องเป็นสอสอในสภาด้วย

หรือประธานและรองประธานสภา

ยังเป็นเพียงแค่กระแสข่าวค่ะยังไม่ยืนยัน

บินไปพบนายทักษิณชินวัฒน์ที่ฮ่องกง
เพื่อปรึกษาการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพัก

รุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็บอกว่า

เป็นยติและกระทู้ถามรัฐบาล

นายสมพงศ์เป็นผู้นำฝ่ายค้าน

น่าจะบริหารงานได้ค่อนข้างจะยากลำบากสักนิดนึง ก็คิดว่ารัฐบาลใหม่คงจะบริหารงานอย่างลำบากนะครับถ้าเราดู เสียงที่ห่างกัน สี่ห้า เสียงเท่านั้นเองเนี่ยก็คงจะ
ทำให้การผ่านกฎหมายสำคัญนะครับเป็นไปได้อย่างยากลำบากสิ่งที่ต้องมองมากกว่านี้ก็คือการสิ่งที่มองต้องมองมากกว่านี้ก็คือการซื้อเสียงของ
ทุกคนจะมีค่านะครับดังนั้นก็ต้องมองดูงูเห่าไม่ได้มีแค่
ระหว่างทางก็ยังเป็นไปได้ตลอดเวลานะครับ อ่าการเมืองยุคนี้มันเขี้ยวฮะ
ชัยนาฏใครจะไปไปก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับท่านผู้ชม
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ฮะครัวก๋วยเตี๋ยวบ้าบอล
อยู่ที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชายนาฏคุณรัชพร
เจ้าของร้านบอกว่าการเมืองที่กำลังร้อนแรงในช่วงนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่ามีรายชื่อแปดนักการเมืองดังใครชื่อเหมือน

เช้ากลางวันเย็นอยากกินเท่าไหร่กินเข้าไป
โปรโมชั่นนี้เลยแปดนักการเมืองดังถ้าชื่อนี้นะครับ
มีปารีนาด้วย เออธนทรพันนิกาวงเล็บช่อด้วยนะชื่อเล่นก็ได้
ไหนดูป้ายอีกทีซิดูป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยตรงเมนูชื่อของเขานะครับ
อ่า เดี๋ยวรอดูนะจะได้ชัดไปเลยใครชื่อแบบนี้นะครับไปที่ชัยนาธนะ
อ่าที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาธ อ่าดูนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ โพสต์ไว้เลย
ประยุทธ์ปารีนาธนาธรสุดารัตน์อนุทินจุรินนี่ พันนิกาด้วย มงคลกิจก็มี
บอกแล้ววงเล็บช่อ เออ มงคลกิจด้วย ขอเชิญภายในสิ้นเดือนนี้ ภายในสิ้นเดือนนะ
ท้องกันไปเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปจะได้อิ่มเมื่อไหร่